น้องใบตองออกกำลังกายเต้นได้อย่างคึกคัก

หายเหนื่อยหรือยัง หายเหนื่อยได้แล้ว ยัง โอเคหายก็ได้ถึงเวลาแล้ว

ที่จังหวัดสตูนนะคะน่ารักมาก
เป็นการฝึกฝนให้เด็กเรามีจิตอาสา
ตั้งแต่อายุยังน้อยที่สำคัญเนี่ย
ช่วยปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะไปดูกันค่ะ
เจ็บหลังไหมคะผู้ป่วย

ขณะที่ทีมกู้ภัยจิ๋วหรือว่ากู้ภัยจูเนีย
ฝึกตรวจเช็คเพื่อให้การช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะ
โดยกู้ภัยชุดนี้เป็นเด็กอายุระหว่างหกถึงสิบห้าปีเท่านั้น

ยังเด็กอยู่เลยนะ เด็กมากนะคะหกนี่หกขวบนี่ปหนึ่งได้เนาะ
ใช่ตอนนั้นถ้าเป็นผมประมาณหกขวบยังวิ่งเล่นเตะบอลอยู่เลย

เคยดู ซึ่งก็ได้ออกมารวมตัวการทำประโยชน์นะคะ
การเข้าร่วมกับมูลนิธิกู้ภัยร่มไซ
เป็นจิตอาสาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
โดยออกช่วยเหลือผู้ป่วยยามว่างจากการเรียนนั่นเองนะคะ
เด็กชายสักกรินจันทะสเรอายุ สิบสี่ ปีบอกว่า
ตอนเด็กชอบตามพ่อไปทำงานที่ศูนย์กู้ภัย
แล้วก็ได้เห็นการทำงานของพ่อการช่วยเหลือคนให้ปลอดภัย
โดยเข้าร่วมเป็นกู้ภัยจูเนียมาสองปีกว่าแล้วค่ะ

งานตอนนี้คือการถ่ายรูปอุบัติเหตุ
เพราะว่าสามารถช่วยเหลืองานที่พอจะทำได้นะคะ
แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขกับงานนี้
ที่ได้ทำพร้อมกับครอบครัว
อีกคนนึงนะครับเช่นเดียวกับเด็กชายมูฮามัดชูดานคัมพิลา
อยากเป็นจิตอาสา อยากเป็นจิตอาสา

เห็นเลือดก็ไม่กลัว ไม่ครับ
ที่ผ่านมาเราทำอะไรบ้าง
ก็ช่วยหยิบของ

กี่ปีได้ กี่เดือน สองปี
สองปี เรา สองปีกว่า
เห็น คนในครอบครัวหรือว่ายังไงหรือว่าอยู่ๆเราก็ขอเข้ามาเลย มากับพ่อ

พ่อ อืมหมากพ่อไงเออ เอา

เด็กชายมูฮามัติชูดานคำพิลานนะครับ
ดำพิลานะครับอายุสิบเอ็ดปีหรือว่าน้องไหมเนี่ย
เขาเป็นหนึ่งในทีมกู้ภัยจูเนียนะ
บอกว่ารู้สึกสนุกที่ได้ร่วมกับผู้ใหญ่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย
ยามได้รับความเดือดร้อนและรู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้ง
เมื่อทราบว่าคนที่เราได้ช่วยเหลือนั้นปลอดภัยครับ

มูลนิธิกู้ภัยร่มไซมีอาสาสมัครจำนวนทั้งหมดเจ็ดสิบคนนะครับ
เป็นเด็กเล็กและเด็กโตเนี่ยมีประมาณยี่สิบคนแล้ว
ถือว่าเยอะด้วยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นลูกหลานของอาสาสมัครนั่นแหละ หรือว่า เยอะมาก
เด็กที่มีจิตใจเป็นจิตอาสาก็ได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองนะครับ
โดยจะมาฝึกฝนให้เรียนรู้การปฏิบัติอย่างถูกต้อง
การประเมินความปลอดภัยให้ใช้อุปกรณ์ต่างๆแล้วก็บันทึกข้อมูลถ่ายภาพ
แต่ทุกกรณีเนี่ยจะต้องดูที่ความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ
พร้อมกับต้องสวมใส่แบบฟอร์มเพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
แล้วก็แสดงออกถึงนี่แหละ ทีมงานกู้ภัยจะได้รู้ว่าเป็นใคร
เป็นวิธีอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้เด็กได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ
แล้วการเป็นจิตอาสาเนี่ยก็สามารถทำให้เรารู้สึกว่า
เราเนี่ยมีคุณค่ามีความสำคัญ กับชีวิตคนคนหนึ่งมากเลย อ่า
เรื่องนี้ก็มีคุณค่ามีความสำคัญเหมือนกันจะไม่สำคัญได้ไง ทำไม
เด็กแฝด เด็กแฝดแล้วก็ปกติเด็กแฝด โอ้โหโรงเรียนนี้เขาบอกว่า
เหมือนเป็นโรงเรียนเด็กแฝดเลยเพราะว่ามารวมตัวกันถึงหกคู่คุณผู้ชมครับ
คู่ สิบสอง คน โอ้โหเป็นไงล่ะเยอะไหมไปดูที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ
นี่รับเฉพาะเด็กแฝดไหมคะโรงเรียนนี้ อ๋อนี่นี่ดูดูท่าไม่ใช่
แต่ว่าเป็นเรื่องบังเอิญ โอ้โหแต่ละคนนี่หน้าเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะ นี่คู่ที่สองแล้ว
แยกกันออกได้ไงเนี่ยมีเยอะกันตั้งหกคู่ อะ ค่ะ
นักเรียนฝาแฝดจำนวน หก คู่ของโรงเรียนเรืองวิทย์พิทยาคมหมู่หนึ่งตำบลวัดควง
อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งนายสมศักดิ์กระต่ายทอง
ผู้อำนวยการโรงเรียนเปิดเผยว่าโรงเรียนเนี่ยสอนระดับมัธยมศึกษามี
นักเรียนจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คน เป็นครูเนี่ยรวมกับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดก็ ห้าสิบห้า คน
และเป็นที่น่ายินดีของโรงเรียนนะครับที่มีผู้ปกครองไว้วางใจนำบุตรหลานมาเข้าเรียนโดยปีการ
สถานีพบว่ามีนักเรียนฝาแฝดชายและหญิงรวมแล้วเนี่ยจำนวนหกคู่ครับ
โอ้โหมีตั้งแต่รุ่นเล็กไปจนถึงมัธยมเลยไหมคะ
รุ่นใหญ่ก็มี เขาบอกว่าทั้งหกคู่เนี่ยเข้ามาเรียนหนังสือในโรงเรียนมากที่สุด
ตั้งแต่มีการก่อตั้งโรงเรียนมาเลยนะ เป็นสถิติ ที่น่ายินดี ค่ะ เออ
เขาบอกว่าเป็นสีสันด้วยเพราะว่าอุปนิสัยของธรรมดาแฝดเนี่ย
มีแตกต่างกันไปก็มีเหมือนกันก็มี ใช่ไหม นี่ไง
เพราะว่าเป็นแฝดกันนี่ก็คิดอะไรบางทีก็อาจจะคิดเหมือนกัน
บางที ก็ไม่เหมือนเลยก็มี แล้วใครแสบล่ะใช่
จากการสอบถามฝาแฝดชายหญิงทั้งหกคู่นะครับมีอยู่ห้าคู่
เขาบอกว่าถือเคล็ดตามโบราณคนเกิดก่อนเป็นน้องคนเกิดหลัง เป็นพี่ อ๋อ
พี่เสียสละให้น้อง ประมาณนั้น
โดยแต่ละคู่ก็มีความน่ารักที่แตกต่างกันไป
ฝาแฝดคู่ของเด็กหญิงนุษยาและเด็กหญิงนัสยาแสงศักดิ
อายุ สิบสี่ ปีชั้นม สามทับหนึ่งเนี่ย มีหน้าตาคล้ายกันจนแยกไม่ออก อืม
ชอบอะไรบางอย่างเนี่ยก็เหมือนเหมือนกันแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันเนี่ยก็มีเหมือนกันด้วยนะ

คือฝาแฝดจริงก็ไม่จำเป็นจะต้องชอบอะไรเหมือนกันนะคุณนะ
แต่ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่เขาชอบจับให้แต่งตัวเหมือนกัน
แต่จริงถ้าแต่งตัวไม่เหมือนกันจำง่ายกว่านะคะ
ใช่ ส่วนทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนก็บอกอีกว่า
ปกติทุกปีจะมีนักเรียนเด็กแฝดมาเรียนแต่ไม่มาก
ปีนี้มากสุดหกคู่มีบางคู่เพิ่งเข้ามาเรียน

รวมกับที่มีอยู่แล้วจึงมีมากที่สุดเลยแหละ
แต่เด็กฝาแฝดทุกคนก็เป็นเด็กที่ดีนะครับตั้ง
ใจเรียนกันทุกคนผลการเรียนถือว่าฝาแฝดทั้งหมดเนี่ย
อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากอีกด้วยนะ
จริงแล้วมีฝาแฝดก็ดีนะคะเหมือนมีเพื่อนไง
มาโรงเรียนจะได้อยากมาโรงเรียนมาเรียนด้วยกันไม่เบื่อ
บางทีเด็กบางคนไม่อยากมาโรงเรียนมั้ง
แฝดบางคู่เนี่ยก็นัดกันมาเรียนบางคู่ก็นัดกันโดดเรียน

อย่าให้มาคบกับเด็กคนนี้นะคะดูถ้าไม่ปลอดภัยเลย
พูดถึงเรื่องการเรียนแหมมหกแบบนี้

ไหว้แก้บนเดินสายแก้บน

ใช่แล้วที่จังหวัดพิศนุโลกเขาก็มีการแก้บน
เหมือนกันเขาจะมีส่วนใหญ่เขาจะไปบนกันที่ไหนบ้าง
ไปบนกันที่วัดวัดใหญ่
ไปบนกับพระพุทธชินราช
ที่หนึ่งก็คือบนกับพระนเรสวน

เด็กเขามาร้องเพลงแก้บน

ใคร ต้องใช้เวลาหลายเดือน แม่เพราะจับใจจริงๆค่ะสำหรับเสียงหวาน

นางสาวชัทริกาชาญสมร
ชาวตำบลบ้านกลางอำเภอวังทอง

น้องแทนใจไม่ได้ไปร้องเพลงโชว์นะคะ

หน้าวิหารพระพุทธชินราช
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร

ตอนนี้ศึกษาอยู่โรงเรียนบ้านกลางพิทยาคม

บนบานกับพระพุทธชินราชเอาไว้
หากว่าสอบติดคณะวิทยาศาสตร์
สาขาชีววิทยามหาวิทยาลัยนเรศวร

เพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพิษณุโลก

น้องบอกว่าเป็นมหาวิทยาลัยในฝัน
อยู่ใกล้บ้านจะได้ช่วยประหยัดรายจ่ายพ่อแม่ด้วยค่ะ

มหาวิทยาลัยนเรศวรก็จะมาแก้บนท

พระพุทธชินราชนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นประจำของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
เป็นที่ยึดเหนี่ยวของชาวพิศนุโลก

มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ เพราะเป็นมหาวิทยาลัยใน
ฝันของหนูค่ะ แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัย
ใกล้บ้านแล้วก็เป็นคณะที่หนูอยากเรียนด้วยอะค่ะ
และระหว่างที่น้องแทนใจร้องเพลงแก้บนไปก็มีชาวบ้านและเพื่อนนัก
ยนคอยเป็นกำลังใจให้อยู่ใกล้ๆสำหรับพระพุทธชิน

นาดใหญ่ มีพุทธลักษณะอันงดงามโดดเด่น
ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในพระพุทธรูป
ที่มีพุทธลักษณะงดงามที่สุดในเมืองไทย
แต่ละวันค่ะก็จะมีประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่เดินทางไปสักการะพระพุทธชินราช

มาก บางคนก็นำสิ่งของไปแก้บน
หลังจากที่ประสบผลสำเร็จตามคำขอ
นับเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธชินราชที่น่าทึ่ง
สมกับเป็นที่พึ่งทางใจของคนทุกชนชั้น
อย่างไม่มีวันเสื่อมคลายเลยล่ะค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เห็นแล้วน่าชื่นใจนะผมเนี่ยในฐานะที่เป็นสิทธิ์เก่ามนเรศวร
นี่รุ่นน้องใช่ไหมคุณทำอะไรตอนสอบเข้าบอกมา
พอสอบติดเนี่ยก็บนเอาไว้ใช่ไหมวิ่งวนรอบพระนเรศวรร้อยรอบ ครบแล้ว
ตอนนั้นผอมมาสิ ไปบนใหม่ ตอนนั้นผอมตอนนี้ น่าจะไปบนใหม่อีกรอบหนึ่ง
คุณผู้ชมช่วงนี้เดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวนะคะ
ช่วงหน้าไปล้างท้องรอกันได้เลยของกินอร่อยรออยู่เพียบเลยค่ะ